เลิกงานขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมคะคือรถเสียหลัก

คือเพื่อนเนี่ยก็จัดงานวันเกิดให้กับเธอเป่าเค้กวันเกิดคือเธอเกิดวันนี้จริงแล้วเกิดสิบสี่แต่จัด
งานล่วงหน้าให้วันหนึ่งจัดงานให้วันที่สิบสาม แต่ดูสิคะจัดงานวันเกิดไปแมปแมป ขี่รถจักรยานยนต์ตกท่อและเสียชีวิตเลยค่ะ ครับ นี่คือคลิปที่เพื่อนๆจัดการวันเกิดให้นะคะ นางสาวอาริยาใจหงหรือคุณนิ้งอายุยี่สิบเอ็ดปีจัดให้ล่วงหน้าวันหนึ่ง
พอจัดงานวันเกิดกันเสร็จเนี่ยค่ะเธอก็ขี่รถกลับบ้านประมาณตีหนึ่ง
ตอนที่ขี่รถกลับบ้านคงไปชนกับเหล็กปูนที่อยู่ขอบท่อระบายน้ำคือเหมือน กับมันเปิดออกอะนะคะครับ
บนถนนในพื้นที่ตำบลบางเพลียงอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ ทีนี้รถล้ม
ตัวคุณนิ้งเนี่ยตกลงไปในท่อระบายน้ำ
เนี่ยคุณผู้ชมดูสภาพท่อค่ะ มันเป็นแบบนี้ค่ะ โอ้โห
คือคงแบบไปโดนกับขอบมันแล้วรถเสียหลัก
แล้วเธอก็ร่วงตกลงไปในท่อ เสียชีวิตเลย
ตอนที่นำร่างของเธอขึ้นมาเนี่ยที่ศีรษะมีแผลใหญ่มากนะคะ

เค้กวันเกิดเมื่อสักครู่นี้ที่มีคลิปอะค่ะ ตกอยู่ข้าง
ก็คือเค้กที่เพื่อนร่วมกันซื้อให้แล้วก็เป่าเค้กวันเกิดกันอะ
คือผู้เสียชีวิตเขาเพิ่งเลิกงานแล้วก็กำลังจะกลับบ้าน
แล้วก็ขี่รถไปตามถนนเส้นนี้ซึ่งก็ขี่เป็นประจำอะนะคะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาซ่อมท่อระบายน้ำเป็นทางยาวเลย

ไม่ได้มีป้ายเตือนไม่ได้มีไฟส่องสว่าง
มีแค่เสาสีขาวแดงเล็กอะค่ะ
วางกั้นแนวฝาท่อในแต่ละจุด
แล้วพอขี่รถผ่านตอนกลางคืนมันมองไม่เห็น

ภาพกลางวันก็ดูสภาพท่อน่าตกใจแล้วนะคะ

คุณสุชาดาทีมข่าวของเราไปพบกับครอบครัวของคุณนิ้งนะคะ

หมายความว่าอีกห้ากิโลเธอจะถึงบ้านอยู่แล้ว

พ่อของน้องคุณพ่อประยุทธ์อายุห้าสิบ
ถือถุงกุ้งทะเลมาให้ทีมข่าวของเราดู

ปิ้งย่างให้ลูกสาวกินฉลองวันเกิด
แต่ลูกสาวกลับมาไม่ถึงบ้านค่ะ
ส่วนคุณแม่ค่ะคุณแม่ออนอุมาอายุสี่สิบ
แม่บอกว่าแม่เสียใจมากเตรียมจะฉลองวันเกิดให้ลูกสาว
แต่กลายเป็นว่าต้องทำบุญต้องจัดงานศพให้กับลูกสาวแทน
เพื่อที่จะเอากุ้งมาให้ลูกแล้วก็เดี๋ยวจะได้นั่งกินกันคุยกัน

กุ้งก็ยังอยู่ยังอยู่ในในตู้เย็นเนี่ยป้าก็แช่ไว้
ไม่ได้บอกเพราะว่าบอกว่า พ่อรับปากไม่ได้ว่าจะอยู่ไม่อยู่
รับปากลูกไม่ได้เพราะว่างานของผมมัน
วันนี้คือมีงานก็คือต้องไปทำงานขับรถก็ขับรถบรรทุกก็คือต้องขับรถบรรทุก
มันเป็นลูกเราอะมันไม่ใช่ลูกคนอื่นแล้วเราสร้างมากับมือ
มีงานมีการอยากมีครอบครัวที่ที่ดีแล้วก็อยากให้เขา
อยากจะเห็นเขามีครอบครัวอยากจะมีลูกหลาน
จะกลับกลับตอนไหนเนี่ยเก็บกับข้าวไว้ ได้กินเสียดายลูกลูกไม่อยู่กับเราแล้ว ระบบการก่อสร้างข้างทางอะทำไมทำไมอะทำไมไม่ทำให้เรียบร้อยน่าจะทำให้เรียบร้อยน่า จะทำให้เรียบร้อยเพราะว่าไอ้ระบบทางไม่ เรียบร้อยเลย ไม่ทำไม่เรียบร้อยเลย หินนี่เลยเกะกะ เตย หมดเลย ทรายเตยยังเต็ม แต่ทำไมปล่อยให้เป็นแบบนี้ได้ หินเหล็กเข
มันไม่ใช่ถนนใหญ่เป็นแค่ซอยแคบๆมันเกิด

การทำงานพวกนี้ทำไมเขาไม่มาใส่ใจให้มันเยอะแยะกว่านี้
ผมเลี้ยงลูกมาผมรักลูกผมมา
ทุกคนเลี้ยงจนยายก็เนี่ยอยู่กับยายอยู่กับแม่
ทำไมอะทำไมไอ้เรื่องตรงเนี้ยนิดเดียวเอง
แค่ไม่กี่เมตรเองนะคุณปิดไม่ได้
เนี่ยค่ะเหมือนกับคุณพ่อคุณแม่พูดกับทีมข่าวของเรา
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาความรู้สึกเดียวกันเลย
บอกว่าเนี่ยดูภาพถนนแบบนี้ค่ะ
มีไฟเตือนมีอะไรให้มันชัด

มีแค่กลวยอย่างนี้อันเล็กอะเนอะวางไว้
แล้วถนนคือมันไม่ใช่ถนนที่มันกว้างไงคะ
มันเป็นถนนเส้นหมู่บ้านวโรชาตำบลบางเพลียงอำเภอบางบ่อสมุทรปราการ

ว่าอย่างนี้จะฟ้องร้องดำเนินคดีหาคนมารับผิดชอบได้ไหมเนี่ย
คนรับเหมาคนซ่อมหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะไรก็แล้วแต่
จะมาบอกว่าเป็นโชคร้ายเป็นเวรกรรมมาเป็นอะไรมันไม่ได้นะฮะ
ว่าเคราะห์ร้ายไม่ได้เลยเนอะ ไม่ได้เลยนะฮะ

พี่สาวของผู้เสียชีวิตก็คุยกับเราค่ะ

บอกว่าเธอได้คุยกับน้องสาวครั้งสุดท้าย สองทุ่มสี่สิบสี่นาที
น้องก็พูดคุยปกติไม่ได้มีลางอะไรเลย
ก็ยังชวนน้องไปทำบุญวันเกิดเลย
ก่อนเลิกงานเพื่อนร่วมงานก็เอาเค้กมาอวยพรวันเกิดให้กับน้อง
น้องยังมีความสุขแล้วก็ตั้งใจจะเอาเค้กก้อนนั้นกลับไปกินที่บ้าน
ฉลองกับพ่อแม่แล้วก็กับพี่สาว

เมื่อวานนี้ประมาณบ่ายสองสี่สิบเจ็ดนาที
เธอโพสต์ว่าพรุ่งนี้วันเกิดแล้วแต่ทำไมไม่มีความสุขเลย
มาก็โพสต์ว่าขอบคุณสำหรับทุกเรื่องราว
ในปีนี้เจอทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีขอให้หมดไป
เริ่มต้นใหม่กับตัวเองลักษณะแบบนี้นะคะ
ขอบคุณตัวเองที่เก่งผ่านเรื่องร้ายทั้งหมดมาได้
นี่ค่ะ คุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปดูจุดที่เกิดเหตุสักหน่อย
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูภาพนี่ค่ะภาพเต็มถนนมันเป็นแบบนี้
ก็มีการก่อสร้างวางท่อระบายน้ำตลอดเส้นทาง
ก็จะมีกรวยมีเสาขาวแดงตั้งอยู่อ่า
แต่ไม่ได้มีไฟติดเอาไว้
นี่ค่ะคือเหมือนกับมีระบบไฟตั้งแต่ไฟมันไม่ติดอะอย่างนี้ดีกว่า
คือต่อให้มีไฟหรืออะไรก็แล้วแต่แต่คุณมีกลวยยางกับมีแท่งบารีเออร์
จักรยานยนต์มาอย่างเนี้ย
ถ้าเขาสะดุดกระเด็นหรือว่าเสียหลักลงข้างทางเนี่ย

พอคุณเสร็จงานพักงานเสร็จแล้วคุณต้องมีแผ่นเหล็ก
มาปิดไว้ ก่อน มาปิดเอาไว้คือไม่ใช่ปล่อยอย่างนี้แล้วบอกว่า
เอามีแท่งแบรีเออร์วางแล้วไงมีกลวยยางวางแล้วไง
รถใหญ่ยังลงเลยนะฮะอย่างเงี้พอตอนกลางคืนอะ
มันก็มองไม่เห็นหรอก

ชาวบ้านบอกว่าไฟส่องสว่างตรงนี้มันน้อยจริงนะ

ป้ายก็ไม่มีไฟก็ไม่มีเตือน
ยังคิดเลยว่าถ้ารถจักรยานยนต์ไม่ชำนาญเส้นทาง
ว่ามาพลาดไปเกี่ยวอะไรข้างท่อที่กำลังซ่อมอยู่

ก็เนี่ยแล้วมันก็เกิดเรื่องแบบนี้จริงๆ เบื้องต้นอยากให้ทำสัญลักษณ์ที่เห็นเด่นชัดมากกว่านี้ค่ะ เพื่อแบบป้องกันอุบัติเหตุ ทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าเป็นป้ายเป็นป้ายด้วยแล้วก็เป็นเชือกแล้วก็มีไฟคือตลอดแนวไปเลยดีกว่าเท่าที่เมื่อคืนพี่ขับผ่านไม่มีเลยนะ ไม่เห็นไฟ
มีคนที่เห็นเหตุการณ์แล้วให้ข้อมูลกับเราค่ะ

เสียหลักอยู่ตรงปากท่อที่กำลังเกาะสร้าง
พอเข้าไปตรวจสอบเห็นว่าร่างของผู้เสียชีวิตกระเด็นตกลงไป
แน่นิ่งไปแล้วก็โทรแจ้งกู้ภัยให้นำร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นมาจากท่อ
คือหลายคนเขาก็มองว่าแน่นอนมันเป็นเรื่องของการที่ซ่อมท่อทำท่อ
แล้วก็ไม่มีการเตือนอย่างชัดเจนแต่มันก็มีมุมของความเชื่ออยู่บ้างนะคะ
คุณผู้ชมค่ะครับก็ตรงนั้นจะมีสารตั้งอยู่ใกล้ใกล้
เป็นสารหลวงปู่เขียวด้วยอันนี้ชาวบ้านเป็นคนบอกมา
อายุไขด้วยมั้ง วันเกิดวันดับ พอดีวันเกิดเขาด้วย
สารสารปูเขียวครับ สารเขียว
ตั้งแต่สะพานมันนี่ก็เยอะ อุบัติเหตุบ่อยตั้งแต่สะพานมันเนี่ยศาลปู่
สุดท้ายทางครอบครัวของน้องนิ้งไปแจ้งความจริงนะคะคุณผู้ชม
สพคลองด่าน ตำรวจก็จะเรียกผู้รับเหมาไปสอบปากคำค่ะ
แบบนี้ตำรวจบอกเลยว่ามันเข้าข่ายความผิดกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะคะ
แจ้งความค่ะแล้วก็ดำเนินคดีกันค่ะปล่อยไว้ไม่ได้นะคะ
คือมันไม่ใช่แค่จักรยานยนต์อะใช่ค่ะให้รถใหญ่มาเนี่ย
เสียหลักมาลงตรงนี้มันก็มันก็ต้องเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นจนได้นะฮะ